พูดถึงนายกรัฐมนตรีแล้วพาไปดูนายกกันหน่อย

โอ้โหคนพูดถึงกันเยอะในช่วงวันหยุดเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาว่าเหมือนจริง
ใช่คือก่อนหน้านี้เคยนำเสนอที่เป็นคุณครูคราวนี้เป็นตำรวจ
และอย่างที่บอกว่าคนพูดถึงเยอะมากในโลกออนไลน์
เยอะจนกระทั่งที่นายตำรวจคนนี้ต้องปิดมือถือเลยนะคะ
คนโทรหาตลอดเรียกว่าโอ้โหสายไม่ว่างเลยจริง

นี่คือชมหน้าของดาบตำรวจธาราทิพย์ศรีงาม
ผู้บังคับหมู่งานป้องกันและปราบรามสถานีตำรวจภูทรแม่ริมค่ะ
ก็ทำหน้าที่เป็นสายตรวจตำบลดอนแก้ว

ใบหน้าเนี่ยละไม้คล้ายกับพลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรีเหลือเกิน

ภาพที่หลายคนเห็นในสังคมออนไลน์
เป็นภาพขณะกำลังปฏิบัติหน้าที่

คนที่ไปร่วมงานเขาขอถ่ายรูปด้วยบอกว่า
ดาบตำรวจหน้าคล้ายนายกจังเลยขอถ่ายรูปด้วยหน่อย
แล้วก็ไปโพสต์ในโลกออนไลน์เท่านั้นแหละค่ะ
ออนไลน์ทุกอย่างไปไวไปกว้างไปเร็วนะคะ
แชร์ต่อกันจนดังข้ามคืน
เพื่อนเนี่ยโทรหาทั้งวัน
วันเสาร์ที่ผ่านมาเป็นวันหยุดของเขาไง
ปิดมือถือเลยจ้ะ พอเถอะ
บอกเพื่อนว่าพอเถอะฉันไม่คุยกับใครแล้วรูปนี้เหมือนนะเนี่ย

อาจจะบางมุมอาจจะเหมือนนะ

ก็อย่างที่บอกว่าต้องปิดมือถือเก็บตัวเงียบอยู่ที่บ้านพร้อมกับครอบครัวเลย
ไปทำงานเมื่อไหร่ค่อยเปิดเครื่องใหม่ก็แล้วกัน

ใช่ดาบตำรวจธราทิพย์ก็บอกว่าโอเคก็คล้ายบ้างนั่นแหละ
เพียงแต่ว่าไม่ได้ไม่ได้เหมือนขนาดนั้นก็คล้ายบางมุม ก็มีคนทักอยู่ครับแต่ผมดูแล้วก็ก็ไม่เหมือนแต่มันจะเป็นบางเหลี่ยมบางมุมที่ ซ้ายขวาบางทีเรา มันมันมันจะเข้าอยู่ถ้าเดินออกไปข้างนอกก็คงไม่มีใครรู้ครับแต่มันต้องต้อง
ซึ่งทุกวันนี้นะคะดาบตำรวจธราทิพย์ก็ปฏิบัติหน้าที่ประจำตู้ยามตำรวจดอนแก้วที่ถนนโชตนาตำบลดอนแก้วอำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่

บอกว่าอาจมีการเรียกตัวไปช่วยบริการด้านงานชุมชนสัมพันธ์หน่อย
ของกองบังคับการตำรวจภูธรจังหวัดเชียงใหม่นี่แหละใน

เท่าที่ดูนะคุณดิฉันว่าจังหวะเวลาเขาย่นหน้าผากคล้าย

เพราะยังต้องมีคนโทรอีกแหละ
เขาได้ทำงานให้เขาได้พักผ่อนเลิกโทรหาเขาเถอะ